มีผู้ปกครองกำลังขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนนะฮะ
แล้วก็ได้กลิ่นเป็นกลิ่นน้ำมันออกมาจากช่องแอร์

ใต้ห้องเครื่องสุดท้ายมันไหม้ทั้งคันแบบนี้คุณผู้ชม

กลิ่นก่อนแล้วก็พาลูกออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ก็เป็นเหตุระทึกจากผู้ที่ประสบเหตุบันทึกภาพเลย
ทะเบียนจอจานพอพานหกหกสามสี่คุณผู้ชมทะเบียนกรุงเทพ

กลุ่มควันลอยขึ้นไปจากห้องเครื่องลุกลามเสียหายทั้งคันครับ
กู้ภัยก็ระดมกำลังฉีดน้ำสกัดได้
ใช้เวลาไม่นานก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรนะฮะ

ตอนเช้าเนี่ยก่อนจะขับรถออกไปส่งลูกที่โรงเรียน

แต่หลังจากส่งลูกเสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกเอ๊ะทำไมได้กลิ่นน้ำมัน
มันมีกลิ่นน้ำมันระเหยออกมาจากช่องแอร์
คุณผู้ชมก็เลยจอดรถแล้วก้มลงไปดู
ปรากฏว่าโอ้โหมันมีไฟกำลังลอยไหม้ออกมาจากห้องเครื่อง
ก่อนที่ดับเพลิงจะเข้าไปช่วยแต่รถงอกเสียหายไป

โชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บ
ซึ่งคาดว่าอาจจะเกิดจากระบบไฟในห้องเครื่องรัดวงจร
เพราะว่ารถเนี่ยติดตั้งแก๊สด้วยแล้วก็ได้ถอดแก๊สออกไปแล้วกลับมาใช้น้ำมันเหมือนเดิม
อาจจะมีสายไฟขัดข้องแล้วก็เกิดไฟไหม้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ